มีทหารสามร้อยนายที่เขาเดือดร้อนอยู่แล้วไปขอความช่วยเหลือไปปรึกษาทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะที่สำนักงานทนายคู่ใจนะฮะ
คือทหารทั้งสามร้อยนายนี้เนี่ย ไปเรียนหลักสูตรพิเศษ เขาเป็นชั้นประทวนนะยศในสิบ ค่ะ
ทีนี้ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย เขาไปมีความร่วมมือกับทางกองทัพบกนะฮะ
เพื่อจะเปิดหลักสูตรพิเศษให้ทหารชั้นประทวน มาเรียน เรียนในเวลาสองปีครึ่งนะฮะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครอง
แต่หลักสูตรที่เรียนจบตรงนี้เนี่ย จะได้วุฒิเทียบเท่ากับปริญญาตรี เขาก็จะเอาวุฒินี้ไปใช้ในการสอบเลื่อนชั้นเป็นสัญญาบัตร
หรือว่าไปเพิ่มเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งต่างๆ ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้นะฮะ
คือสถานที่เรียนเนี่ยไปเปิดสาขาเป็นวิทยาลัยอยู่ในพื้นที่ลบบุรี เพื่อให้ทหารในพื้นที่สระบุรีลบบุรีแล้วก็โคราชมาเรียนที่นี่
แต่ทีนี้ เรียนมาเจ็ดรุ่นเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะรุ่นแรกนะรุ่นหนึ่งสองปีครึ่งก็เรียนเหลื่อมๆกันไป
จนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าทยอยทยอยจบเนี่ย
ถึงเวลา ขอรับใบวุฒิบัตรเพื่อจะเอาไปใช้ในทางราชการที่เขาเป็นสัญญาบัตรอยู่ ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ที่เป็นต้นสังกัดใหญ่บอกว่าเกรดไม่ออกนะเพราะคุณไม่ได้จ่ายค่าเรียน
เขาก็เลยงงกันแบบเป็นไก่ตาแตกเลยนะฮะก็สองปีครึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นเก้าเทอมเนี่ย
จ่ายค่าเรียนมาตลอดนะฮะ แบ่งเป็นเจ็ดเทอมนะฮะสองปีครึ่งเทอมละ เก้าพัน บาท
เท่ากับว่าคนนึงเนี่ยเสียค่าเรียนหกหมื่นสาม แล้วเงินเขาไปไหนก็เขาจ่ายค่าเรียน
นี่ฮะวันนี้ก็มาคุยกับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้พา นักศึกษาในหลักสูตร
ที่เป็นทหารยศในสิบนะฮะสามร้อยคนไปร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์นะครับ
ไล่กันไปไล่กันมาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของหลักสูตรนะฮะ
รับเงินจากนักศึกษาที่เป็นทหาร แล้วไม่เอาเงินไปจ่ายไปชำระนะครับ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยลาออกจากวิทยาลัยไปแล้ว หายไปไหนก็ไม่รู้
แต่ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์นะฮะซึ่งเป็นต้นสังกัดหลักเลยเนี่ย
ตอนนี้ได้ออกมาบอกกับทางบรรดาผู้ที่เข้าเรียนในหลักสูตรนี้ว่า
เดี๋ยววันที่ สิบเก้า กันยายน ก็คือ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ให้หมดเรียบร้อยเขาจะแก้ปัญหาให้ช่วยแก้ปัญหาให้
ไอ้เรื่องที่ว่าจะไปไล่ตามมาดำเนินคดีโกงเงินไม่โกงเงินอย่างไร
เดี๋ยวว่ากันอีกทางหนึ่งแต่ทางของผู้ที่เดือดร้อนตรงนี้
เพราะว่ามาเรียนแล้วเรียนสองปีครึ่งนะจ่ายเงินทุกเทอม
แต่ถึงเวลาจบเอ้า บอก เกรดออกไม่ได้นะใบวุฒิบัตรไม่ได้
เพราะไม่ได้จ่ายค่าเรียนทางมหาวิทยาลัยบอกว่า
เดี๋ยวสิบเก้ากันยายนออกใบวุฒิบัตรให้
คือเหมือนกับก็คุณเรียนมาจริงก็เดี๋ยวออกใบรับรองต่างให้
แต่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ออก
แล้วเขาบอกอ่าเดี๋ยวเลื่อนไปเป็นธันวาคมเขาเลยไม่แน่ใจว่าธันวาคมเนี่ย
จะออกให้หรือเปล่านี่ฮะ
ที่มาคุยในรายการวันนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่คนนี้ มันมีการกระทำความผิด
ตั้งแต่รุ่นที่ห้าแล้วนะอย่างที่ผมบอกแล้วเขาให้พักงานไปแป๊บนึง
ประมาณเทอมนึงและอีกเทอมนึงก็มีคำสั่งแต่งตั้ง
ให้กลับเข้ามาดูแลในทบอีก
แล้วก็มันก็มีการโกงเป็นครั้งที่สองอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นพอเราจะรู้อีกทีว่า

ก็ต่อเมื่อรุ่นหนึ่งจะจบใช่ไหมครับ
พอรุ่นหนึ่งจะจบปุ๊บเขาก็ไปดูเกรดของเขา

พอเจ้าหน้าที่ไม่ไปจ่ายเงินปุ๊บเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะเอาเกรดไปคีย์เข้าไปในคอมได้
ถ้าคีย์ขึ้นไปมันก็จะฟ้องเลยว่าไม่ได้จ่ายตังค์
มีทหารยศในสิบคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในนักศึกษาของหลักสูตร
เขาบอกเขาเรียนตั้งแต่รุ่นที่สองนะฮะ

ความจริงปกติหลักสูตรเนี่ยเรียนสองปีครึ่งนะฮะ
แบ่งเป็นเจ็ดเทอมค่ะค่าเรียนเนี่ยเทอมละเก้าพัน
แต่รุ่นของเขาเนี่ยนะกับอีกรุ่นนึงเนี่ย
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็รับเงินไปแล้วก็หายไปเลยเนี่ย
ได้ไปแล้วรวมเกือบสามล้านนะ
รุ่นหนึ่งเนี่ยเรียนกันก็ห้าสิบหกสิบคนเรียนกันมาเจ็ดรุ่นแล้วอะ
บอกว่ารุ่นของเขาเนี่ยต้องเรียนเก้าเทอม
เขาก็เลยต้องจ่ายเพิ่มอีกสองเทอม
แต่อีกสองเทอมนั้นที่งอกมาไม่ต้องมานั่งเรียนนะ
เดี๋ยวจะเทียบโอนแบบนั้นแบบนี้แบบ
เวลาจะได้ไม่ต้องเพิ่มขึ้นจะได้มีเวลาไปทำงานเนี่ยเท่ากับว่า
เขาโดนหลอกเพิ่มอีก ที่สำคัญก็คือณขณะนี้ ค่ะ
ทางอาจารย์ของหลักสูตรคืออาจารย์จอมชัยที่พยายามออกมาเรียกร้อง
เพื่อที่จะให้ทางสถาบันต้นสังกัดของตัวเองรับผิดชอบบรรดาทหารที่เขามาเรียน
แล้วเขาจ่ายเงินไปแล้วแล้วเขาไม่ได้วุฒิบัตรเนี่ยนะ
กลายเป็นว่าจะถูกตั้งกรรมการสอบ อาจารย์เลยต้องลาออกเลยนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวลองฟังนะฮะ
การเข้าไปรับฟังคำชี้แจงเนี่ยก็จะมีการให้ลงลายมือชื่อ ให้มีการเซ็นชื่อว่ามาเป็นผู้แทนของรุ่นของห้องในการรับฟังคำชี้แจงพอลงลายมือชื่อเสร็จปุ๊บเนี่ย ด้วยจังหวะจะโอนหรืออะไรก็ไม่ทราบครับปรากฏว่าให้ลงชื่อเพื่อไปเป็นพยานให้กับวิทยาลัย
เพื่อที่โจมตีอาจารย์อาจารย์จอมชัยที่มาเปิดเผย เรื่องราวในวิทยาลัย ถามว่าแล้วเรื่องนี้จะจบยังไงนะครับก็คือทางฝั่งของทหารที่เป็นนักศึกษาของหลักสูตรเนี่ย
ผมถามแล้วเขาบอกเขาไม่แจ้งความ
เงินที่ส่งไปเป็นค่าเรียนในเทอมต่างให้กับเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ย
เงินมันหายไป เขาบอกเขาไม่แจ้งความ
เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะฟ้องสถาบันที่ตัวเองไปเรียน
แล้วยังไงซะค่าเรียนเนี่ยมันก็ต้องเป็นเท่านี้เนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทางสถาบันรับผิดชอบด้วยการออกใบ
รับรองว่าเขาเรียนจริงสอบจริง ได้เกรดจริง
มีใบประกาศใบวุฒิบัตรใบปริญญาอะไรเข้ามาจริงเนี่ย
ตรงนี้เขาก็ถือว่าจบ แต่ทางทนายรณรงค์บอกว่า ค่ะ
ถ้าเคลียร์กันตรงนี้ได้จบเนี่ยมันก็จบได้นั่นแหละ
แต่ทางสถาบันทางมหาวิทยาลัยเนี่ย
ควรไปไล่ดำเนินคดีต่อด้วยนะ

ทำไว้กี่รุ่นกี่รุ่นกี่รุ่นทำกับกี่หลักสูตร
แล้วหลายคนที่เขาได้ใบไปแล้วเนี่ยวุฒิบัตรไปแล้วเนี่ย
ได้ใบจริงหรือใบปลอมยังไม่รู้เลย ค่ะ
เพราะที่เอาใบมาให้คือใบปลอมนะ

บางคนไม่ได้ไปคลีเกรดแล้วเขาเอาใบวุฒิบัตรมาให้เลย

แล้วเอาไปใช้ในการสอบเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาจริง

มันก็จะต้องยาวสาวกันไปอีก
ซึ่งตัวคนนั้นเจ้าหน้าที่คนนั้นตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย